เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์

กรณีนักศึกษาอุเทรนถวายช่วยคุณแม่ขายรัดหน้าอยู่

หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็ยิงรัวเลยค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ค่อยตัดประเด็นไป

บีบปมฆ่าปีสี่อุเทน

รู้เลขทะเบียนแล้วรถจักรยานยนต์

ตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

ก็คือนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์วัย ยี่สิบสี่ ปี
ก็ได้เดินทางมารับศพลูกชายนะคะ

เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะฮะ

จะเสียชีวิตแบบนี้ต่อหน้าต่อตาแม่ด้วยนะ
เป็นบรรยากาศที่สถาบันนิติเวช

ทีนี้เมื่อวานพอมารับศพแล้ว
เบื้องต้นผลชนะสูตรพลิกศพ

คือกระสุนปืนทะลุหัวใจนะคะ
แม่ของนายกมลวิทย์ก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ลูกชายไม่ได้สวมเครื่องแบบไม่ได้ใส่เสื้อช็อป
ไม่ได้ใส่อะไรที่แสดงถึงตราสัญลักษณ์ของสถาบันเลย
แล้วก็บอกว่าลูกชายไม่ได้สวมช็อปของสถาบันมานานแล้ว
ใช่ค่ะแต่วันนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยวิ่งมาจากลานจอดรถ
แล้วก็รัวยิงหลายนัดก่อนที่จะรีบซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค

คุณแม่ก็ไม่ได้ทันสังเกตหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์

ลูกชายก็เป็นคนรักเพื่อนพ้องรักพี่รักน้อง
ทำงานช่วยเหลือที่บ้านอยู่กับครอบครัวตลอดเลย
ไม่เคยที่จะมีปัญหากับใคร
ทีนี้ด้านคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นนักศึกษาคู่อริต่างสถาบัน
เพราะว่าช่วงกลางปีที่ผ่านมา
ก่อนที่จะย้ายร้านขายราดหน้าจากแถวลาดพร้าว
มาอยู่แถวตรงนี้ค่ะอยู่จุดที่เกิดเหตุ
พ่อบอกนะเคยมีคนแปลกหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เหมือนกับมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านนะคะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะมาประมาณสักครั้งสองครั้งคนแปลกหน้าเนี่ยนะ
ตอนนั้นพ่อยังถามลูกชายอยู่เลยว่าเนี่ย มีมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วลูกก็ยังบอกว่ามีรุ่นพี่เขาก็ฝากเตือนให้ระวังตัว
เพราะว่ามีคู่อริจ้องจะมาทำร้าย

ทีนี้พ่อบอกนะคะว่าสิ่งที่ลูกชายทำ
มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุก็ได้
เพราะอะไรรู้ไหมคุณคือลูกก็อยากช่วยพ่อแม่นี่แหละ
หลังจากที่ย้ายร้านมาขายตรงนี้แล้ว ที่นวมินทร์เนี่ยนะ
ว่าแบบเชิญชวนให้คนมากิน ราดหน้านี่แหละครับ

เหมือนกับเป็นการบอกพิกัดนะคะว่าร้านเนี่ยขายอยู่ตรงไหน
จุดนี้นั่นแหละก็เลยทำให้คู่อริอาจจะทราบว่า
ตอนนี้ย้ายร้านมาอยู่ที่ใหม่แล้ว
แล้วก็ทำให้ลูกชายตกเป็นเป้าหมาย

ช่วยจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ชาสรรแถวๆโชคชัยสี่นะคะะเดี๋ยวไปฟังเสียง

พอเกิดเหตุการณ์นั้นมานะลูกผมก็สังเกต
ที่บอกก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับเพื่อน

จนถึงผมย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ลูกผมถึงได้กลับมาเขาคิดว่ามันไม่

แต่คนร้ายก็ยังตามมาได้ที่ร้าน
พ่อก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เพราะว่าถ้าเป็นเหตุที่ต่างฝ่ายต่างแก้แค้นกันไปมา

อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
ทางด้านของคดีนั้นพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่าจากการชนะสูตรศพของนายกมลวิทย์
ว่าถูกยิงจากปืนลูกโม่ชนิดบรรจุกระสุนปืนจำนวนห้านัด
โดยยิงในระยะใกล้ประมาณสองร้อยเมตร
ส่วนการติดตามตัวคนร้ายนะครับมีความเป็นไปได้ สี่สิบ
และจากการสอบปากคำพ่อแม่ของผู้ตาย
ทราบว่าตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ผู้ตายเป็นเด็กดีช่วยครอบครัวในการทำมาหากิน
ไม่มีประวัติก่อเรื่องใดนะครับ
ก็ทางด้านของตำรวจก็เปิดเผยว่าสอบถามแม่
แม่บอกว่าลูกชายถ้ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเสมอ
ไปไหนก็จะโทรบอกแม่ลูกไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ช็อปไม่เคยใส่เพื่อแสดงตัวว่าเรียนอยู่ที่ไหน
ช่วงก่อนที่จะเสียชีวิตลูกไปฝึกงานที่บริษัทเคอรี่จำกัด
ก็จะใส่ยูนิฟอร์มของเคอรี่เสมอ
แล้วก็ขายอาหารที่จุดเกิดเหตุนวมินห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ

แต่แม่ก็ยังเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสถาบันนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องทางคดีนะคุณผู้ชม
เขาก็ต้องรีบไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เขาบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มีข้อมูลน้อยมากนอกจากภาพตรงจุดนี้

คือเป็นคนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ

แล้วก็กลับรถออกมาถึงหน้าทางเข้าหมู่บ้านจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
เห็นนายกมลวิทย์ที่เป็นผู้ตายเนี่ย
คนซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะก็เลยเดินลงมา
ใช้ปืนยิงผู้ตายหกนัดจนล้มลง
หลังจากนั้นมือปืนค่ะวิ่งไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขี่ไปทางถนนนวมินขาออก
ทีนี้ชุดสืบสวนเขาลงพื้นที่ไปตรวจกล้องวงจรปิดจุดนี้เนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูปรากฏว่าเห็นภาพทะเบียนรถ
แล้วก็คนร้ายชัดเจนมากขึ้น
รวมถึงมีการสอบปากคำเพื่อนผู้ตายในประเด็นเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
ก็พบว่าคู่อริต่างสถาบันเนี่ยนะคะ
จะมาดักยิงขณะเข้าพักหรือว่าระแวกบ้านพัก
มากกว่าจะมายกพวกตีกันเหมือนอดีต

พอได้ข้อมูลมาแล้วก็เดี๋ยวต้องไปตามตัวสองคนร้ายนี้ต่อนะคะ

พบว่าเคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายสองคดี
ในพื้นที่ของตำรวจนครบานเมื่อปี ห้าสี่
จากเหตุเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบันเหมือนกันนะคะ